การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์
ก็ยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ

ตอนนี้ชาวบ้านขาดแคลนอาหารกันอย่างหนัก
ถึงขั้นต้องไปแย่งกันคุ้ยหาอาหาร
และของใช้ตามรถขยะเพื่อประทังชีวิต
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้ก็เพิ่มเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะครับ
ส่วนที่ญี่ปุ่นตอนนี้เผชิญกับฝนตกหนักครับ
ทำให้การกู้ภัยต้องยุติลงชั่วคราว

ขณะที่ผู้ประสบภัยในค่ายพักชั่วคราว
ตอนนี้ก็เสียชีวิตจากปัญหาสุขภาพไป
อย่างน้อย สิบเอ็ด คนครับ
ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเมืองมันตาหลายสิบคน

และสิ่งของที่ยังใช้การได้ตามรถขยะ
และใต้ซากอาคารที่พังถล่มอย่างไม่กลัวอันตราย
หลังจากที่ยังคงขาดแคลนอาหารและของใช้ที่จำเป็น
โดยหวังว่าจะเจออาหาร รองเท้า เสื้อผ้า หรือแม้แต่เงิน

สภาพความเสียหายของเมืองปอโตวีโจ
เมืองที่เสียหายหนักที่สุดอีกเมืองหนึ่งของเอกวาดอร์
โดยจะเห็นว่าอาคารสูงหลายแห่งพังถล่มลงมา
ขณะที่ชาวบ้านในเมืองนี้ยังไม่กล้าเข้าไปอาศัย

และต้องใช้สนามบินเก่าเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว
ขณะที่การกู้ภัยยังคงเดินหน้าต่อ
แม้จะมีความหวังริบหรี่ที่จะเจอผู้รอดชีวิต
เนื่องจากผ่านเหตุการณ์มานานกว่า ห้า วันแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยในเมืองปีเดอร์นาเลส
นำสุนัขดมกลิ่นเข้าไปช่วยค้นหา
และเริ่มใช้อุปกรณ์หนักขนย้ายเศษซากอาคาร
ส่วนทางด้านหน่วยกู้ภัยและผู้เชี่ยวชาญจากจีนสามทีม
เดินทางมาถึงกรุงกีโต้เมืองหลวงของเอกวาดอร์แล้ว
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่น
โดยทั้งหมดจะเดินทางต่อไปยังเมืองมันตา

แจกจ่ายให้กับประชาชนด้วย
ด้านนายราฟาเอลกอเรอาประธานาธิบดีเอกวาดอร์

ประกาศมาตรการขึ้นภาษีระยะสั้นร้อยละสองเป็นเวลาหนึ่งปี
รวมทั้งภาษีคนรวยภาษีนิติบุคคล

ในการฟื้นฟูความเสียหายจากแผ่นดินไหว

การฟื้นฟูสิ่งปลูกสร้างจากแผ่นดินไหวครั้งนี้
น่าจะไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท

เพิ่มขึ้นเป็นกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน
และยังมีผู้สูญหายอีกกว่าร้อยคน
โดยประชาชนกว่า สองหมื่นสามพันห้าร้อย คน
ยังคงต้องนอนในที่พักอาศัยชั่วคราว

มีฝนตกหนักในพื้นที่ประสบภัย
ทำให้ต้องยุติการค้นหาชั่วคราว
แม้จะยังมีผู้สูญหายอีกสองคน
เนื่องจากเกรงว่าจะมีดินถล่มลงมาซ้ำ
ขณะที่ชีวิตความเป็นอยู่ในค่ายผู้ประสบภัยที่ญี่ปุ่น
ก็มีสภาพความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก
ด้านสุขภาพจิตที่ยังคงโศกเศร้าจากความสูญเสีย
และด้านร่างกายที่ต้องอยู่กันอย่างแออัดในพื้นที่จำกัด
อย่างที่เมืองมาชิกิมีผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหว
ต้องเสียชีวิตในค่ายพักแรมชั่วคราวแล้วถึง สิบเอ็ด คน
ส่วนใหญ่เกิดจากอาการเส้นเลือดดำอุดตัน
เนื่องจากการอยู่ในพื้นที่แคบไม่ค่อยได้ขยับร่างกายมากนัก
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าผู้สูงอายุ
คนที่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานและความดันสูง
รวมถึงหญิงตั้งคันหรือคนที่เพิ่งคลอดบุตร
มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากภาวะเส้นเลือดดำที่ขาอุดตันมากกว่ากลุ่มอื่น
อกจากนี้ผู้ประสบภัยยังคงประสบปัญหาขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม
กลางเสียงวิพักษ์วิจารณ์นายชินโซอาเบะผู้นำญี่ปุ่น
ที่ยังคงไม่ลงพื้นที่ไปดูผู้ประสบภัยด้วยตัวเอง

ซึ่งคาดการณ์กันว่าผู้ประสบภัยยังคงต้องอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน
ขณะที่การกู้ภัยแผ่นดินไหวยังดำเนินต่อไป
แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์มาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
โดยยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สี่สิบแปด คน

และมีประชาชนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
ที่ต้องอยู่ภายในค่ายผู้ประสบภัย
และกำลังรอคอยการก่อสร้างบ้านพักชั่วคราว